เกิดขึ้นที่อำเภอสองพี่น้องนะคะ

เขาบอกว่าหลังจากที่น้องไตเติล
เด็กชายอายุแปดขวบ

ใช่เขาบอกว่าหลังจากที่น้องเสียชีวิต
และนำศพของน้องไปเผาตามพิธีเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่ากระดูกของน้องเป็นสีชมพู

แต่จริงตอนที่คุณยายทวด

ใช่นี่สีชมพูแบบนี้เลย

ค่ะซึ่งชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูกันนะนะ

เขาก็ไปขอดูว่ากระดูกสีชมพูนี่มันเป็นแบบไหนนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวเองก็บอกว่าสีชมพูก็ดี
เพราะสีชมพูคือสีแห่งความรักไง
เป็นสัญลักษณ์ของความรักของคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ

เด็กชายนัทพัฒน์นำตระกูลวัด
คุณตาชื่อว่าคุณตาสุธิชัยเนี่ยนะคะ
คุณตาบอกว่าตั้งแต่แรกเกิดน้องไตเติลเป็นเด็กพิเศษ
พูดไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนเตียงมาตลอด
ตัวเองกับพันรยาเลี้ยงดูหลังจากที่พ่อแม่เขาแยกทางกัน
วันที่น้องเสียชีวิตคือวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
คุณแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย
น้องเสียชีวิตนะคะด้วยโรคอาการทางสมอง
หลังจากที่ทำบุญไปสามคืนจัดพิธีชาปนกิจ
และช่วงที่เก็บเท่าอัฐิพบว่ากระดูกบางส่วนนะ
บางส่วนมีสีชมพูตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้
คุณตาบอกก็แปลกใจนะนับว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็น
คุณตาส่วนตัวส่วนตัวของคุณตานะ
เชื่อว่าเด็กรักษาเบนจศีลหรือศีลห้าได้ครบ
อีกทั้งตอนที่น้องไตเติลมีชีวิตอยู่
มอบความมอบความสุขให้กับคนในครอบครัว
เป็นเด็กใจบุญชอบทำบุญใส่บาทค่ะ
เช่นเดียวกับนายมาดามแก้วน้อยอายุสี่สิบสองปี

บอกว่าหลังจากเสร็จพิธีประชุมเพลิง

แปลกใจเหมือนกันที่กระดูกของน้องไตเติล
ออกมาเป็นสีชมพูนะคะไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ส่วนนักเสี่ยงโชคก็เข้าไปดูนะคะ

พยายามตามหาสิ่งที่เกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องไตเติลนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย ใช่ค่ะ